ที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะผลงานในโอลิมปิกเกมส์
แต่ว่าในการแข่งขันระดับโลกต่างนะครับเรามีแชมป์โลกตลอดนะครับในการแข่งขันกีฬาเทคอนโด
ล่าสุดครับเรื่องนี้ก็เหมือนกับเรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่
กับการที่โค้ชเชย์ต้องการสัญชาติไทยแล้วก็ยังไม่ได้
ซึ่งในข่าวบอกเขาว่าปลายปีนี้อยากให้เรื่องนี้จบ
เพราะว่าโค้ชเชย์ต้องการที่จะซื้อบ้านอยู่กับครอบครัวที่นี่
แล้วก็ไม่ต้องการที่จะไปคุมทีมชาติอื่นนะครับ

ถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถได้สัญชาติไทยจริง
คงจะไปทำงานในสาพันธ์เทคอนโดโลก
เรื่องนี้เดี๋ยวคุยกันให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในเรื่องของเงื่อนไขก็ต้องติดตามนะครับว่า

ที่เรารู้กันแบบงูปลา
ก็คือว่าต้องมีเงินเดือนหลักแปดหมื่นบาทนะครับ

เช่นเดียวกันการใช้ชีวิตก็คือห้าปีนะครับในไทย

แต่ว่ารายละเอียดยิบย่อยนอกจากนี้ต้องดูในเรื่องของเอกสาร
ซึ่งผ่านไม่ผ่านตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีการดำเนินการช่วยเหลือกัน
ซึ่งทางสมาคมเนี่ยไม่ได้ดิ้งนอนใจอยู่แล้วนะครับ
กระแสเรื่องนี้เราพูดคุยกันนะครับ
คืออนาคตเนี่ยโค้ชเชย์บอกว่าอยากให้เป็นเรื่องของการให้เวลานะครับ
ในช่วงปลายปีนี้เกี่ยวกับความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ถึงจะตัดสินใจว่าตัวเองนั้นจะเลิกคุมทีมชาติไทย
จริงๆก็เรื่องสัญชาติไทยก็ พูดถึงก็นานแล้วก็ประมาณ สองสาม ปีแล้วครับ
จริงๆผมอยู่ที่นี่สี่ปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ผมก็ตอนนี้ก็กำลังครอบครัวอยู่ที่นี่
แล้วก็ผมก็ก็อยากอยู่ที่นี่นานๆครับ
แต่ว่าก็ก็ผมอยากซื้อซื้อบ้าน
แล้วก็ให้ให้ครอบครัวอยู่ที่นี่
ลูกชายให้เรียนที่นี่ด้วยครับ
ขณะที่ตัวนายกสมาคมกีฬาเทคอนโด
นะครับคุณวิมลศรีวิกรหรือว่าดรพิมลก็บอกว่า
สมาคมมีการพูดคุยเรื่องการขอสัญชาติกับทางกระทรวงการต่างประเทศแล้ว
เพื่อขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องนี้
แต่เข้าใจว่ายังติดเรื่องของกฎระเบียบของทางภาครัฐ

เพราะว่าโค้ชเชย์เป็นบุคคลที่สร้างชื่อให้กับประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ